ค่ะมาดูกันต่อนะคะกับความน่ารักของเด็กชายคนนี้
เด็กชายพายุก่อนหน้านี้นะคะ ของเรา
ถูกต้องนำเสนอนะคะในบทบาทไอรอนแมน
ล่าสุดมาบทบาทใหม่แล้วนะคะนี่เลยค่ะนินจาฮาโตลิ
นินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนินนิน

นะคะขาที่ยืนเบียดนั้นก็เป็นจังหวะขาของพายุจริง แซวเล่นนะคะ
แถมมีหน้ากากเอาไว้พลางตัวด้วยนะคะเท่านั้น
ยังไม่พอค่ะดูอาวุธสิคะดูมือปุ้มของน้องนะคะ
ถือมีดโอ้โหดูน่ากลัวอันตรายมากดูดาวกระจาย เออ
มีอาวุธนะจ๊ะ โอ้โหดิฉันนึกถึงฮาโตริเลยเนี่ยและเมื่อทุกอย่างครบองค์ประกอบแล้วก็
ถึงเวลาวาดลวดลายของเจ้านินจานี่นะคะ

ตัวนี้มันจะร้ายกาดขนาดไหนอาวุธเขาจะแบบว่าเข้มแข็งปัน
ใดเอาไปชมเลยค่ะ เจ้าปลาจากเผาอะไรเผา
เอ็นดูลูก ค่ะ นะ

ไม่รู้เลยว่ายูเป็นใคร เออนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความแบบช่วงวัยเรียนรู้นะคะ
ช่วงนี้แต่ว่านินจานะคะ
ตัวกลมขนาดนี้ไม่รู้พี่จะกลัวหรือเปล่านะคะ

ทุกอย่างบ้านนี้คอสตูมเขาจัดแน่นจริงคุณผู้ชมค่ะ